คุณท่านก็เตือนมาบอกว่าหกมีนาคมนี้นะคะ
ดาวมริตยูนั้นจะทับดวงเมือง
ส่งผลมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ
โดยเป็นการเกิดขึ้นในรอบ แปดสิบสี่ ปี
แล้วก็เคยเกิดมาแล้วในกรุงรัตนโกศิลป์สองร้อยปีเนี่ยนะคะ
ทางด้านวัดไตรมิตรเองก็จะมีการจัดสวดมนต์
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลด้วย
รายละเอียดเรื่องนี้ค่ะพระพรมมังคลาจารย์
เจ้าคุณทงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามบอกว่า

จะเกิดปรากฏการณ์ทางดวงดาวที่เกี่ยวยงกับความเชื่อทางโหราศาสตร์
นั่นคือดาวมริตยูจะเคลื่อนจากราศีมีนเข้าราศีเมษ
ซึ่งเป็นราศีของดวงเมืองไทยในเวลา ห้านาฬิกายี่สิบสามนาที
หรือว่าตีห้าเศษของวันที่หกมีนาคม
และจะอยู่ต่อเนื่องยาวเจ็ดปีค่ะ
จนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคม๒๕๖๒
เคลื่อนตัวของดาวมริตยูนั้นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ
ถือว่าเป็นการเคลื่อนตัวครั้งแรกในรอบ แปดสิบสี่ ปี
นับจากการเคลื่อนตัวของดาวมริตยูครั้งสุดท้าย
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครอง

ถ้านับตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกศิลป์มากว่าสองร้อยปีแล้ว
ส่วนถามว่าดาวมริตยูนี้เคลื่อนตัวมาทับ
ประเทศไทยจะปรับเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่สังคมใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แต่จะเปลี่ยนอย่างไรเปลี่ยนเรื่องอะไรถ้าเจ้าคุณไม่ได้ระบุไว้นะ

จากการเมืองจะเศรษฐกิจจะสังคมหรืออย่างไร
สองประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคของนวัตกรรมใหม่
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน
สนใจคำว่าถอนรากถอนโคนนะ เออนั่นสิจะถอนอะไรยังไงนะครับสามประเทศไทยจะ
มีความคิดใหม่ ๆ เข้ามาอันนี้ดีนะฮะหรือว่า idealist แล้วก็ สี่ ประเทศไทยจะมีเสรีภาพมากขึ้น มีความรุ่งเรืองทางปัญญา
อันนี้คือในทางที่ดีขึ้นสี่ด้านนะคุณสืบสกุล

ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของบ้านเมือง

ก็จะมีการจัดพิธีสวดนพเคราะห์
รับการเคลื่อนของดาวมริตยูค่ะ

สวดมนต์โดยใช้บทสวด

ส่วนทางด้านความคิดเห็นข้อมูลจากทางด้านนายพินโยพงษ์เจริญ
นายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติบอกว่า
วันที่ หก มีนาคมนี้ ดาวมฤตยูจะยกเข้าราศีเมษ
ดาวมริตยูหมายถึงความผกผันและการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ประเทศไทยก็ต้องระวังเรื่องภัยธรรมชาติ
รวมถึงอุบัติเหตุอุบัติภัยรุนแรงด้วย
ส่วนเรื่องการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพัน
รวมทั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มปกครอง
กลุ่มผู้ปกครองผู้นำแล้วก็ชนชั้นสูงด้วย
นี่คือข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์นะคะ
ก็พูดเหมือนท่านเจ้าคุณนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
บอกว่าการเมืองประเทศไทยจะมีกติกาชัดเจน
มีการเปลี่ยนแปลงทั้งชนชั้นสูงและชนชั้นล่าง
เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของประเทศ

คุณค่ะทางด้านโหรศาสตร์แล้ว

ต้องดูปรากฏการณ์ดาราศาสตร์จะมีอะไรเกิดขึ้นครับ
คือมีทั้งความเชื่อแล้วก็วิทยาศาสตร์รวมกันในข่าวนี้

โดยทางผอสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย
เขาก็มีการเปิดเผยว่า ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้

เพราะว่าจะมีการเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ครั้งสำคัญ
คืออะไรคือสุริยุปราคาเหนือฟ้าเมืองไทยค่ะ
จะเกิดขึ้นวันที่ เก้า มีนาคมนี้คุณผู้ชม
แล้วก็จะเห็นเต็มดวงที่อินโดนีเซีย
ส่วนไทยหลายคนบอกว่าเห็นหรือเปล่า

แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเห็นได้ทั่วประเทศเลย
ส่วนภาคที่จะเห็นได้มากที่สุดก็คือภาคใต้นั่นเองค่ะ
เห็นตั้งแต่ตอนเช้าเลยเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งนะคะ

ผอทางสดรหรือว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย

เกี่ยวพันธุ์ในเรื่องของโหราศาสตร์
เพราะว่าดาวมริตยูคือดาวยูเรนัส

ที่สลักบนหน้าผากพระศิวะ
แต่ว่าในทางดาราศาสตร์นี่ถือว่าไม่เกี่ยวข้องกัน
แต่ว่าทางพระพรมมังคลาจารย์บอกด้วยนะว่า
ดาวมริตยูนั้นได้ชื่อว่าเป็นราชาของดวงดาว